พอดื่มเหล้าเข้าไปสงกรานนะก็จะมีความคึกขนอง

อย่างผู้ชายที่คุณผู้ชมได้ดูคลิปไปแล้วเนี่ย
เขาก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยเมาเหล้าขาวมา
พอเห็นผู้หญิงคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาถูกตาต้องใจ

กอดคอหอมมือจับก้นโอ้โห
เขาบอกว่าไงรู้ไหมก็ชอบก็เลยหอม
ส่วนมือที่ว่าจับก้นมันก็ไหลไปตามอารมณ์

แต่คือไม่รู้จักกันมาก่อนไงทำแบบนี้แล้วมันมีคลิปอย่างนี้เขาก็ไปโพสต์
มันก็กลายเป็นหลักฐานมัดตัวเอายังยังยังยัง
ต่อให้รู้จักกันผู้หญิงเขาไม่ยอมคุณก็ทำแบบนี้ไม่ได้
นะฮะนี่มันเป็นคลิปที่ผู้หญิงคนนี้นั่งซ้อนท้ายอยู่มากับเพื่อน
จอดติดไฟแดงอยู่เนี่ยแล้วก็คันนั้นกระบะกับผู้ชายมาเต็มคันรถไง
นะครับจู่เนี่ยคนนี้แหละนะก็เดินไป
เอามือไปล็อกคอหอมแก้มเขานะแล้วก็ไปจับก้นเขาก็แน่นอนถูก
วิภาควิจารณ์ไม่เหมาะสมแล้วก็เสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานี
นะฮะตำรวจเขาเห็นคลิปแล้วไม่รอช้าครับตามไปจับ
หนุ่มมือปลาหมึกคนนี้นี่นั่งหน้าจอยเลยนายพิพัฒน์พงศ์สิงแสน
อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะเป็นชาวศรีสะเกษครับสารภาพเลย
ผมคึกขนองไปหน่อยก็เลยเลยเถิดครับวันนั้นดื่มเหล้าขาวมาสองขวด
เมาเหล้าขาวเออสองวันก่อนก็เพิ่งจะเสพยาบ้ามา เอ้า
เออหนักเข้าไปอีกนะขณะเล่นน้ำสงกรานกับเพื่อนที่นั่งท้ายกระบาดจอดติดไฟแดงอยู่

หันไปเจอผู้หญิงคนนี้นั่งซ้อนท้ายมาโอ้โหมันถูกตาต้องใจซะเหลือเกิน
ปรีเข้าไปล็อกคอหอมแก้มมือก็ไปตามอารมณ์ไปจับก้นเขา
ตอนนี้รู้สึกผิดแล้วคือส่างเมาแล้วอยากขอโทษ

ผู้เสียหายกันหน่อยเขาก็เปิดใจกับทีมข่าวนะ
เธอก็บอกว่าก็เป็นคนวารินชำราบเป็นสาวอุบลนี่แหละครับ

วันหยุดสงกรานก็กลับมาบ้านมาหาครอบครัว
วันเกิดเหตุขี่รถไปกับเพื่อนไปเล่นน้ำกัน
แล้วก็ไปเจอกลุ่มของผู้ก่อเหตุเป็นครั้งแรก
เขาเคยเจอกันมาก่อนที่จะเห็นในคลิปนะ
ไปเจอกันบนสะพานข้ามแม่น้ำมูลก่อน

ผู้ก่อเหตุพยายามที่จะมาหอมแก้แล้วหนึ่งครั้ง

คือตอนที่ไปจอดติดไฟแดงอยู่
แล้วผู้ชายคนนี้ก็มาทำแบบที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ จริงๆอะหนูเจอกับพี่แกอยู่กลางสะพานก่อน แล้วแกก็ลงมาปะแป้งหนูแกจะพยายามหอมหนูแต่ตอนนั้นแหละแต่หนู หนูก็ผลักแกออกไปทีนี้ไปเจอแกอยู่ที่สี่แยกไฟแดงอีก แกก็พี่พวก

แล้วแกก็มามาอย่างอยู่ในอยู่ในคลิปอะแหละค่ะ
แกก็พยายามจะหอมหนูก็ผลักแม่แกออก

ไม่ชอบมากเลยค่ะทำแบบนี้
และสุดท้ายนะข้อหานักมากนะใช่
ข้อหาที่นายพิพัฒน์พงศ์โดนเนี่ยอนาจารย์เนี่ย
ตราโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินสิบปี
ปรับไม่เกินสองแสนบาทนะ
แล้วก็จากการตรวจสอบโอ้โหคุณผู้ชม
พอโดนหนึ่งคดีตรวจสอบประวัติย้อนหลัง
เคยถูกจับคดีอาวุธปืนมาแล้วหนึ่งครั้ง
สารสั่งจำคุกเก้าเดือนปรับ หกพัน บาท
และครั้งนี้นะยอมรับอีกว่าเสพยาบ้ามาอีก
ลวนลามไปอีกอ้าวโดนไปอีกนะครับ
อันนี้เกิดจากความคึกขนองล้วนเลยนะฮะ